คุณผู้ชมครับตลาดน้ำดื่มปีนี้ยังคงแข่งขันกันอย่างดูเดือดและ
ก็เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นไปตามความต้องการของตลาดที่เพิ่มมากขึ้น
ทำให้ผู้ประกอบการนั้นมีการเปิดโรงงานใหม่ในพื้นที่ทางภาคใต้ของไทย
ติดตามจากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
เริ่มเดินเครื่องตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาค่ะ
เพิ่มเติมจากโรงงานแห่งแรกที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่มีกำลังการผลิต หนึ่งพัน ล้านลิตรต่อปี
โรงงานแห่งนี้นะคะจะผลิตน้ำดื่มสามขนาดด้วยกันค่ะ
ก็คือขนาด ศูนย์จุดสามสาม ลิตร ศูนย์จุดหก ลิตร แล้วก็ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ
โดยเฉลี่ยปีหนึ่งเนี่ยจะใช้น้ำในการผลิตนะคะประมาณ ห้าร้อย ล้านลิตรต่อปีค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะจะส่งไปขายทั้งหมดใน สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ด้วยค่ะ
การตั้งโรงงานที่ภาคใต้จะช่วยลดต้นทุนด้านการกระจายสินค้าและการขนส่ง

จึงลงทุนตั้งโรงงานถึง หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท
การผลิตน้ำดื่มที่มีคุณภาพจะช่วยเพิ่มส่วนแบ่งทางการตลาดและเป็นผู้นำในตลาด
You know, and uh, we believe the consumer more and more will be looking not just for price, but they want to ensure that they drink uh, high quality water. ผู้อำนวยการบริหาร
และยังคาดหวังการเติบโตในปีถัดไป
เช่นเดียวกับมูลค่าตลาดรวมน้ำดื่มที่ปัจจุบัน สามหมื่นสี่พัน ล้านบาท
ให้อยู่ในตำแหน่งน้ำดื่มเพื่อความสดชื่นสำหรับครอบครัว
สื่อสารถึงสิ่งดีที่คุณแม่ส่งผ่านให้กับสมาชิกในครอบครัว
และทำกิจกรรมทางการตลาดในกลุ่มเด็กอีกด้วยค่ะ
ขิมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน